รถแม่ค้ารถอะไรเริ่มเข้ามาแล้วนะมาจอดรอกันแล้ว
ก็ใช่ก็ยังมี อ้าว เฮ้ยช่วย เอาเอาของเขาไปด้วยเหรอหรือว่า
ไม่รับ อย่าง นี้ก็ได้เหรอ ไม่รู้
แกคุยอย่างเดียวแล้วแกเอาของขึ้นไปแล้ววะนะ เออ ไม่รู้อะ แล้วน่า

เหตุการณ์วันนั้นบ่าย ประมาณบ่ายสองครึ่งอะครับผมได้เรียกแท็กซี่จากวัดราชรังสรรค์
ผมก็ถามว่าผมจะไป เซ็นทรัลพระรามสองพี่ไปไหมเขาบอกไป
ไปผมก็เปิดประตูด้านหลังแล้วก็เอาเอกสารบางส่วนไปวาง
แล้วก็บอกเขาว่า ผมวางเอกสารก่อนนะเดี๋ยวผมไปเอากระเป๋าก่อน
พอผม อ่าผมแย้มๆประตูผมไม่ได้ปิดสนิทนะครับ แล้วก็ พอผมวิ่งไปเอากระเป๋ารถออกตัวแล้ว
แต่มันมีคนที่มีกล้องหน้ารถอะก็คือเขาก็พาผมตามไป
ตามไปที่ ที่คิดว่าจะเจอนะ แต่ก็ไม่เจอ